วันนี้มีงานอีเวนท์ที่เป็นมหากรรมโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คุณผู้ชมคงรู้จักดีเพราะว่าจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปี
งานนี้มีอะไรใหม่เกิดขึ้นมาบ้าง
เราส่งทีมไปทำข่าวแล้วนะครับ
แล้วคาดกันว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
รายงานสดมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจครับ
อยู่ที่โปรโมชั่นของแต่ละค่ายมือถือค่ะ
ที่ต่างงัดแพ็กเกจงัดกลยุทธ์ออกมาแข่งขันกันอย่างดุเดือดค่ะ
โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม
มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า สามร้อย บริษัท
ต่างนำสมาร์ทโฟนออกมาจัดโปรโมชั่น
การจัดงานในปีนี้จะเน้นที่การแข่งขันของสมาร์ทโฟนเป็นหลัก
นอกจากนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
โดยหันมารับชมภาพยนตร์ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอผ่านสมาร์ทโฟน
ยังทำให้ส่วนใหญ่หันมาให้ความสนใจเลือกสเปคด้านความจุ
การแข่งขันยังดุเดือดนี้เองนะคะ
ทำให้เอื้อประโยชน์ต่อผู้บริโภคให้ได้สินค้าในประสิทธิภาพที่สูง ราคาถูกลง
โดยกลุ่มเป้าหมายยังเป็นกลุ่มผู้ที่มีกำลังซื้ออายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี
ราคาสูงสุดที่คาดว่าจะมียอดจำหน่ายมากที่สุดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
ส่วนราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทค่ะ
ขณะที่โซนที่ได้รับความสนใจก็คือการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตรุ่นใหม่
จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการเข้าร่วมการจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น
รวมทั้งกระตุ้นกำลังซื้อของผู้บริโภคด้วย
โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดเกิดขึ้นในงานประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ
หรือว่าเติบโตขึ้นถึงร้อยละยี่สิบ
ซึ่งคาดว่าตลอดทั้ง สี่ วันจะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า หกแสน คนค่ะ
นอกจากนี้ผู้จัดงานยังขอความร่วมมือผู้ที่จะมาเข้าชมงานให้ใช้บริการรถสาธารณะ
หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ลงสถานีศูนย์สิริกิติ์เพื่อความสะดวกในการเดินทางค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ขอบคุณครับก็เป็นงานอีเวนต์ใหญ่สุดสัปดาห์นี้
ใครสนใจเรื่องของโทรศัพท์มือถือเรื่องของเทคโนโลยีก็สามารถไปได้นะครับ
บาทยุคนี้สมัยนี้สามารถซื้อสมาร์ทโฟนได้แล้ว
แต่ว่าขึ้นอยู่กับแบรนด์แล้วก็สเปคที่คุณผู้ชมต้องการจะใช้งานนะครับ